กรณีทันตแพทย์หญิงดนรดีหนีทุน
จนทำให้ผู้ที่ค้ำประกัน สี่ คนต้องชดใช้หนี้แทน สี่ล้าน แปด ล้านบาท

เพราะว่าหนึ่งในผู้ค้ำประกันที่เป็นผู้ออกมา
เริ่มต้นประเด็นนี้แล้วก็เป็นคนที่เริ่มต้น
โพสต์เฟซบุ๊คก็คือทันตแพทย์พระเด็จ
เขาบอกว่าตอนนี้ก็คงจะต้องเตรียมที่จะฟ้องร้อง
ฟ้องกลับทันตแพทย์หญิงดนรดีแล้วนะคะ
แต่บอกว่าที่ฟ้องร้องเนี่ยประเด็นสำคัญคือ
อยากจะให้เห็นถึงปัญหาที่เกิดขึ้น
อยากจะให้มีการแก้กฎหมาย
อยากจะให้มีการเปลี่ยนแปลงระบบราชการ

โดยเฉพาะในเรื่องของการให้ทุนการศึกษาในลักษณะแบบนี้

ค้ำประกันทุนการศึกษาให้กับทันตแพทย์หญิงดนรดีจำลองราช
หนีการชดใช้ทุนการศึกษา
ได้ให้ข้อมูลกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราแบบนี้นะคะ
ว่าได้รู้เรื่องแล้วที่ทางสำนักงานคณะกรรมการการอุดมศึกษา
หรือสกอฟ้องล้มละลายทันตแพทย์หญิงดนรดี
แล้วก็เห็นด้วยกับหลายความเห็นที่ตั้งคำถามว่า
ทำไมต้องเป็นสกอฟ้องล้มละลาย
ทั้งที่ทางมหาวิทยาลัยมหิดล
มีอำนาจเต็มในการยื่นฟ้องตั้งแต่ต้นแต่กลับเพิกเฉย
ก็เลยอยากจะให้สำนักงานตรวจเงินแผ่นดินหรือสตงและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
เข้าไปตรวจสอบหน่อยได้ไหมไปตรวจสอบฝ่ายกฎหมายของมหาวิทยาลัยมหิดล
เพิกเฉยเกี่ยวกับกรณีการชดใช้ทุน
แต่กลับมาไล่บี้เอากับผู้ค้ำประกันแทน
หลังจากนี้ไปทันตแพทย์พระเด็จบอกว่าเตรียมรวบรวมหลักฐานนะคะ
เพื่อยื่นฟ้องทันตแพทย์หญิงดนรดีเรียกร้องค่าเสียหายที่เกิดขึ้น
หลังต้องกู้ยืมเงินจำนวน สอง ล้านบาทมาชดใช้ทุนแทน
คุณหมอพระเด็จบอกว่าสิ่งที่อยากทำและอยากเห็น
คือการเปลี่ยนแปลงกฎหมาย คือการเปลี่ยนแปลงระเบียบราชการเพื่อผู้ค้ำประกัน
สิ่งที่ทางคุณหมอพระเด็จและผู้ค้ำประกันจะต้องทำหลังจากนี้ก็คือเดินหน้าฟ้องร้อง
และจัดการกับผู้หนีทุนทั้งในและต่างประเทศ
เพราะแถลงการต่างที่ทางมหาวิทยาลัยมหิดลได้ชี้แจงไป
หลายฝ่ายก็ยังคงค้างคาใจแต่ก็ต้องเป็นไปตามนั้นเป็นไปตามที่แถลง
ส่วนกระแสสังคมที่ต้องการที่จะมีถอนใบอนุญาตประกอบวิชาชีพ
ไม่ได้ติดใจอะไรนะคิดว่าทำไปก็ไม่มีผลอะไรหรอก
เพราะว่าทันตแพทย์หญิงดนฤดีเขาก็มีใบประกอบโรคศิลปะในสหรัฐอเมริกาอยู่แล้ว
และเขาก็ไม่น่าจะเดินทางกลับมาในประเทศไทย
แต่ต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้นะคะห้าทุ่มที่ผ่านมา
นี่เองค่ะคุณหมอพระเด็จโพสต์ข้อความใน เฟซบุ๊ก
ไปดูกันหน่อยข้อความของคุณหมอพระเด็จบอกว่าอย่างไร
เฟซบุ๊คของคุณหมอบอกแบบนี้นะคะบอกว่างานเข้าเธอแล้วครับ
แหล่งข่าวของผมจากสหรัฐอเมริกาแจ้งว่า
ตอนนี้มีผลกระทบต่อหน่วยงานที่เธอทำงานอยู่ในฮาวัตแล้ว
คงอาจถูกลบชื่อออกจากการเป็นลีเดอร์ชิป
จากนั้นอีกไม่นานคุณหมอพระเด็จก็โพสต์ข้อความอีกค่ะคุณอรัชพร
ใช่ก็บอกว่ามีคนถามเข้ามาเยอะครับ
บอกได้เลยครับว่าเธอถูกขอสอบสวนจากออมบุตร
อันนี้มาจากแหล่งข่าวของผมในสหรัฐอเมริกาครับ
โดยทันตแพทย์พระเด็จก็มีการให้สัมภาษณ์ทางโทรศัพท์เพิ่มเติม
ว่าออมบุตรมีการส่งเจ้าหน้าที่ลงมาตรวจสอบข้อเท็จจริง
ในกรณีของทันตแพทย์หญิงดนฤดีที่หนีทุน
แล้วก็ไม่ยอมกลับไปใช้ทุนคืนรัฐบาลไทย
ตอนนี้ต้องติดตามผลกันต่อว่าจะออกมาเป็นอย่างไร
เพราะทุกอย่างก็ต้องมีกระบวนการในการตรวจสอบแล้วก็ใช้เวลา
แต่ก็เชื่อมั่นนะคะว่าน่าจะส่งผลกระทบต่อการทำงานในสหรัฐอเมริกาของทันตแพทย์หญิงดลฤดีแน่นอน
เพราะฉะนั้นถึงได้ดิ้นรนแล้วก็พยายามทำทุกอย่างเพื่อลดกระแสในเรื่องนี้
ออมบุตรเนี่ยเป็นหน่วยงานที่จริงๆรัฐตั้งขึ้นมา คล้ายๆกับผู้ตรวจการแผ่นดิน ค่ะ
หน้าที่เขาก็คือเหมือนปัดเป่าทุกร้อนที่ประชาชนร้องเรียนมาแบบนั้น
เป็นหน่วยงานที่จะเข้ามาตรวจสอบ ถ้าหากว่ามีเรื่องราวอะไรที่ไม่ชอบมาพากลแบบนี้
ซึ่งจริงแล้วการให้ทุนการศึกษาของหลายหน่วยงานเนี่ยนะคะ
หลักการในการใช้ทุนก็จะเหมือนกัน คือเมื่อได้รับทุนการศึกษาไปศึกษาต่อในต่างประเทศแล้ว
ก็ต้องกลับมาใช้ทุนด้วยการทำงานให้ครบตามจำนวนปีที่คุณได้ไปศึกษาเล่าเรียนในต่างประเทศ
แต่ถ้าไม่สามารถกลับมาทำงานได้คุณก็ต้องชดใช้เป็นเงินบางคนก็กลับมาทำงานให้บางส่วน
ไม่ครบจำนวนปีแล้วก็จ่ายเงินแต่จริงแล้วทุกหน่วยงานที่ให้ทุนการศึกษาเนี่ยเขาจะบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า
สาเหตุสำคัญที่ให้ทุนการศึกษาไปศึกษาต่อในต่างประเทศคืออยากจะให้คนคนนั้นเนี่ยกลับมาช่วยเหลือสังคมไทย
กลับมาทำงานให้เมืองไทยกลับมาทำงานให้ประเทศชาติเขาไม่ได้ต้องการเงินคืนจากพวกคุณหรอกเขาอยากให้คุณกลับมาทำงาน
คืออยากสร้างบุคลากร อยากสร้างบุคลากรที่มีคุณค่าที่มีประสิทธิภาพกลับมาทำงานในเมืองไทย
แต่เมื่อคุณไม่กลับมาทำงานคุณก็ต้องใช้หนี้เป็นเงินนี่เป็นตามหลักอยู่แล้ว